นะคะบอกว่าจะสนับสนุนท่านนายกต่อ ก็ขอบคุณแต่ผมยังไม่รู้
กันว่าผมจะรับหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ต้องพิจารณาด้วยกันนะ โอเคนะไป
ปล่อยเขาเถอะปล่อยเขาเถอะอย่าไปทำร้ายอะไรเขาเลยไป
ปล่อยเขาเขาไม่เข้าใจเขาปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาเถอะ ปล่อยเขาไป
นะไปเถอะเธอคนเก่งเยี่ยม เก่งมาก
เวลาประเทศเสียหายเราออกมาด้วยนะ
หายไปไหนอะ แล้วก็สินค้าแล้ว ค่ะเมื่อกี้โดน เขากระชากไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าลุงตู่ไปกับสักคนแล้วครับ เมื่อกี้ มาให้กำลัง อ๋อเราให้กำลังใจ ให้กำลังใจ เออ อันนี้คือ
ต้อนรับท่านนายก ค่ะ ใช่ โอเค